ทีนี้ไปดูเรื่องสีสันงานแต่งงานกันหน่อย
คือปกติแล้วเนี่ยเขางานแต่งงานเขาจะมีแห่ขันหมากนะ

เขาก็เชื่อกันว่าต้นอ้อยเนี่ยต้องเอาขึ้นบ้านไปด้วยเข้าไปในงานด้วย
ถ้าเกิดว่าต้นอ้อยขึ้นไปไม่ได้ก็จะไม่ได้แต่งงาน
ไปดูความพยายามในการเอาอ้อยขึ้นไปหน่อยค่ะ

ก็ดิฉันว่าน่าจะได้แหละแต่แหมก็ยากอยู่นิดนึง

คือเป็นประเพณีที่น่ารักมากเลยแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยเนาะ
คือคนถืออ้อยไม่ยอมขึ้น
เอาเหรอ ไม่ยอมเข้าไปนะไม่ยอมขึ้นไม่ยอมเข้าไป
กว่าจะพาขันหมากเจ้าบ่าวขึ้นไปข้างบนได้
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคุณนะ
คุณพี่คนที่เขาถือต้นอ้อยเนี่ยเขาพยายามมากเลย
งานนี้อ้อยไม่ขึ้นแต่งไม่ได้นะจ๊ะ
แต่ด้านบนพี่ป้านะอาอากงอาม่าอะไรตรงบันได
ก็พยายามไม่ลดละความพยายามเลย
พยายามที่จะดึงทั้งดึงอ้อย
และดึงชายเสื้อของคนถืออ้อย
แทบจะอุ้มเข้าบ้านอยู่แล้วคุณ
ก็น่ารักดีถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสัน

เขาบอกว่าแบบมันต้องมีอุปสรรคอะไรบ้างเล็กน้อย
ถ้าไม่สามารถเอาขึ้นได้จะไม่ได้แต่งใช่ไหม ถูกต้อง
นี่ถ้ายังเอาขึ้นไม่ได้นะได้ข่าวว่า เจ้าสาวเตรียมไปถือไม้ตะพดจะมาตีแล้วนะ
จะขึ้นไม่ขึ้น เขาจะแต่งงานกันไม่ได้ รู้เรื่องเลย เออ เออ โอ้
ก็แล้วแต่ละกันเป็นประเพณีแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันไป